คำกล่าวที่ว่ากรุงเทพชีวิตดีที่ลงตัว

พวกเรารู้ทุกคนรู้แฟนคลับรู้แต่บางหน่วยงานไม่รู้

แท็กซี่เอ่ยรถตู้เอ่ย
คนรอเต็มไปหมดแต่รถเมย์ต้องไปจอดข้างนอก

เรารู้เราเห็นทุกคนรู้คุณผู้ชมรู้แต่ทำไมบางหน่วยงานไม่รู้

เฮ้ยเราทำงานทำมาหากินเรากัดฟันสู้มันก็หนักอยู่แล้ว
นี่มันไม่ใช่การแข่งขันอะไรในยามวิการ

ผู้โดยสารที่ยืนรอรถเมย์ที่ป้ายรถเมย์
นะฮะแต่ว่ารถเมย์มันเข้ามาไม่ได้หรือไม่เข้าหรืออย่างไร
เพราะเราที่เห็นก็คือแท็กซี่มันจอดอยู่เต็มไปหมด
ทำให้รถเมย์ต้องไปจอดข้างนอก

แล้วคนที่จะใช้บริการก็ต้องวิ่งไป
นะฮะข้ามแท่งบารีเออร์แล้วก็กระโดดไปขึ้นรถเมย์ตรงนั้น
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นห้าทุ่มของวันที่แปดตุลาคมที่ผ่านมา
ตำหนิคนขับแท็กซี่เอ่ยก็ไปจอดแช่
รถเมย์เอยก็ไม่เข้าป้าย

พอรถเมย์เห็นว่าแท็กซี่จอดอยู่ก็ไม่เข้ามา

ตำรวจผู้บังคับใช้กฎหมายต่าง

ลงไปเข้มงวดกวดขันหน่อยป้ายรถเมย์ก็ให้รถเมย์จอด
ไม่ใช่ให้แท็กซี่ไปจอดแช่แบบนี้อืม
ผู้ใช้บริการเขาจะได้สะดวกสบายกับคำพูดที่ว่า
กรุงเทพชีวิตดีที่ลงตัวนะครับ

เคยเห็นภาพตอนที่ฝนตกหนักไหม
แล้วคนยืนรอต่อแถวยาวไปจนบนถึงสกายวอล์ก
ยาวมาก ยาวมาก รถไฟฟ้า เออนะครับแล้วลองคิดดูว่าฝนตกตก
จะต้องผ่านเลนแท็กซี่ ที่แท็กซี่ไม่ควรจอด ค่ะ
แล้วก็ปีนข้ามแบรีเออร์เพื่อขึ้นรถเมย์รถโดยสารอีก

นี่ก็ปัญหาหนึ่งนะคุณบอกว่าอะไรนะกรุงเทพ

บางครั้งชีวิตดีที่ลงหลุมก็เยอะ
ช่วงน้ำท่วมเนี่ยไม่เห็นหลุมไงหลุมเยอะมากกรุงเทพอะค่ะ
คือคนที่จะมาอาสาตัวเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านต่อไปเนี่ยนะครับ
ท่านต้องทำการบ้านหนัก และทำให้คนกรุงเนี่ยเห็นว่า ใช่
ท่านจะทำแก้ปัญหาได้ต่างๆนะครับจริงในอนาคตนะ